ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ข่าวแรกนี้เกิดขึ้นที่ทางลงหาดบางแสนชนบุรีค่ะ
รถยนต์ฟอร์จูเนอร์นะคะเสียหลักแหกโค้ง
หลังจากนั้นไปพุ่งชนหลายอย่างด้วยกัน
อย่างแรกคือเสาไฟฟ้าอย่างที่สองคือตู้โทรศัพท์
แล้วจุดที่สามที่เขาไปหยุดคือบนรถเก๋งวีออส
คือเขาไปเกยอยู่แบบนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปถึง
เอาตัวคนขับลงมาอย่างแรกเลยรอดปฏิหารนะ
แต่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เขาก็สงสัยเอ๊ะเมาหรือเปล่า
แต่สภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเละเทะไปหมดเลยเนี่ย
แล้วตำรวจก็พยายามเข้าไปค้นดูภายในรถมีขวดเหล้าหรือเปล่า
มีขวดแอลกอฮอลหรือเปล่ามีหลักฐานอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนค่ะ
ตำรวจสพแสนศุกร์รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุ
บนถนนทางลงหาดบางแสนซอยสอง
จุดนั้นเขาเรียกว่าทางโค้งแยกรังเร

เสาไฟฟ้าแรงสูงหัก
ตู้โทรศัพท์สาธารณะพังยับเยิน
เจ้าหน้าที่ตรวจจุดเกิดเหตุพบถนนมีรอยหลุดโค้งชัดเจนค่ะ
นอกจากนี้นะคะไปพบนายนัทพงศ์สิทธิสารอายุสี่สิบเอ็ดปี
สอบถามถึงสาเหตุเป็นยังไงมายังไง
ทำไมถึงมาเป็นแบบนี้เขาไม่ตอบนะ
แล้วเจ้าหน้าที่บอกดูอาการคล้ายคนเมา
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเมาเนี่ยไปเมาสุรามาแล้วมาเกิดอุบัติเหตุ
หรือเมามึนเพราะอาการบาดเจ็บจากแรงเหวี่ยงของรถที่มันแหกโค้งแบบนี้
พยานบอกแบบนี้นะหลังจากนั้นหลุดโค้งไปชนเสาไฟฟ้าก่อน
แล้วรถก็สะบัดไปชนตู้โทรศัพท์สาธารณะ
แล้วจุดสุดท้ายคือพุ่งไปเกยบนรถเก๋งซึ่งเขาจอดอยู่
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเจ้าของรถเก๋งที่ถูกจอดทับอยู่เป็นรถใคร
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้รอสอบสวนนายนัทพง
แต่อย่างไรก็ต้องพาเขาไปโรงพยาบาลเพราะว่าเขาบอกเขาเจ็บหน้าอกเนี่ยนะคะ